คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะคะ

ตรวจสอบเพราะว่าเป็นหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เหตุการณ์นี้ใต้บุกโรงพักฆ่าตำรวจคาป้อมโจรชุดดำกราดยิง
ยึดปืนลอยนวลแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นเหตุอุกอาจนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเหตุการณ์ที่ว่านี้นะคะเกิดขึ้นช่วงกลางวันเมื่อวานนี้
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านผู้การจังหวัดปัตตานีเนี่ยนะคะ
ก็มีคำสั่งย้ายทั้งผู้กำกับแล้วก็รองผู้กำกับฝ่ายสืบสวน
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบด้วย
ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพสะเทือนใจที่หลายคนเห็นเหตุการณ์
แล้วก็บอกว่าโอ้โหอุกอาจมากเลยนะคะ
นะครับแล้วก็ตำรวจในป้อมเสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับ
แล้วก็มีการกราดยิงเข้ามาในโรงพักด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบหกคนเนี่ยก่อเหตุอย่างอุกอาจ
ก็คือยิงที่ป้อมข้างหน้าแล้วก็ยิงมาถึงตัวอาคารของสพนาประดู่
ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้สิบตำรวจเอกเฉลิมพลคมขันอายุ สามสิบสอง ปี
ผู้บังคับหมู่งานปราบรามซึ่งเฝ้าเวรอยู่ในป้อมยามข้างหน้าเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตนะคะแล้วก็ตัวอาคารทั้งภายในภายนอก
พอไปดูมีร่องรอยกระสุนเป็นรูกระสุนเลย

หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุแล้วก็เข้าไปขโมยเสื้อเกราะ
ขโมยอาวุธปืนของสิบตำรวจเอกเฉลิมพล
แล้วก็หนีไปอย่างใจเย็นนะคะทีนี้ชาวบ้านเขาขับรถผ่านไปผ่านมา
เขาก็เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางวันของเมื่อวาน
แล้วล่าสุดค่ะวันนี้ทางด้านพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรปัตตานีได้มีการเรียกชุดสืบสวนสอบสวนทั้งหมด
มาประชุมเพื่อที่จะสรุปเหตุการณ์นะคะแล้วก็มีการออกคำสั่งให้ผู้กำกับการ
สพนาประดูรวมถึงรองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวน
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจชายแดนภาคใต้
พร้อมทั้งมีการตั้งคณะกรรมการสอบในเรื่องนี้
ส่วนตำรวจนายใดที่มาช่วยราชการก็ให้กลับไปที่เดิมค่ะ
ซึ่งจะปรับใหม่ทั้งโรงพักเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ทางด้านผู้การบอกว่าก็เคยเตือนหลายครั้งให้มีการตั้งจุดตรวจหน้าโรงพัก
แต่ก็ยังไม่มีการตั้งจุดตรวจจนมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
ส่วนความคืบหน้าการติดตามตัวคนร้ายทั้งหกคนตามคลิป
ขณะที่คนร้ายไปก่อเหตุเนี่ยทางชุดสืบสวนก็มีการแกะรอยคนร้ายแต่ละคน
เกี่ยวกับพฤติกรรมรวมถึงรูปภัณฑ์สันธารเนื่องจากคนร้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
คือไม่ได้ปกปิดใบหน้าแบบมิดชิดนะคะขณะนี้เนี่ยรู้ตัวแล้วว่าทั้งหกคนนี้เป็นใครบ้าง
ซึ่งทั้งหกคนนี้มีหมายจับค่ะคดีความมั่นคงแล้วก็เป็นระดับปฏิบัติการ
ที่ก่อเหตุหลายคดีเลยทั้งในพื้นที่ของอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
อำเภอเทพาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาแต่ตอนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่เปิดเผยรอให้เรื่องของผลของปืนเนี่ย
ออกมาชัดเจนก่อนแล้วก็ชี้ยืนยันว่าเป็นคนเดียวกันที่ทำ
แล้วหลังจากนั้นก็จะขออนุมัติหมายจับทันทีนะคะ
คุณผู้ชมคะแล้วก็เมื่อคืนนี้ค่ะช่วงประมาณสามทุ่ม
ก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้น
คราวนี้เป็นเหตุยิงกันภายในบ้านกาบังอำเภอกาบังจังหวัดยะลานะคะ
พร้อมกับกันพื้นที่เอาไว้ไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาภายใน
เพราะว่าจะกระทบกับพยานหลักฐาน
จากการเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านพบศพผู้เสียชีวิตสองราย
คือนายวารินแสงจันทร์และนางรอกิยอสแปอิง
เป็นสองสามีภรรยานะคะที่ถูกคนร้ายเนี่ยยิงด้วยอาวุธปืนบริเวณศีรษะทั้งสองศพ
แล้วก็พบว่านายวารินเนี่ยผู้เป็นสามีถูกมัดมือไพ่หลังแล้วก็นอนจมกองเลือดค่ะ
สาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ
ทั้งเรื่องส่วนตัวรวมถึงเรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองด้วย
เพราะว่านายวารินผู้ตายเนี่ยเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอในพื้นที่ของพรรคพลังชาติไทย
ตอนนี้ก็มีความร้อนแรงอยู่แล้วก็ถือว่า น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ทั้งเรื่องของการเมืองรวมถึงเรื่องของประเด็นการสร้างสถานการณ์รายวันด้วยนะคะ
คือทั้งสองประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่ตำรวจไม่ตัดทิ้งนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางกองพิสูจน์หลักฐานยะลาสิบเนี่ย
มีการเข้าไปตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะคะ